คุณผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์นี้นะฮะรอปภหัวร้อนครับ
ชกลูกบ้านแล้วคือคุณลุงอายุหกสิบห้า
คุณป้าอายุหกสิบอะนะฮะนะครับสาเหตุมาจากอาการโมโหฮะ
ถูกสั่งให้เปิดไม้กั้นนะครับไปดูภาพกันฮะ
ครับคือมากันสองคนครับคุณลุงอายุหกสิบห้าปี
อย่างที่บอกนะครับแล้วก็คุณป้าที่พยายามเข้าไปห้ามนะครับ
อย่างที่เห็นก็มีรปภเนี่ยนะครับสาวหมัดใส่ลูกบ้านครับ
คุณป้าเนี่ยบอกว่า ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา
ตอนนั้นเธอแล้วก็สามีครับขับรถไปรับหลาน
ต้องผ่านป้อมยามนี้เพื่อจะทะลุต่อไป
เขาบอกว่าพอผ่านป้อมนี้ไปเนี่ยนะฮะจะไปโรงเรียนครับ
โดยตอนนั้นคุณป้าบอกกับรอปภบอกว่า
ช่วยเปิดไม้กั้นให้หน่อยจากนั้น
ฝั่งรปภครับก็ขอดูบัตรประชาชน

พอตรวจสอบทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย
ทางรปภก็ยังไม่ยอมเปิดให้

ก็เลยพูดออกไปว่ามันเป็นอะไรกันนักหนา

สิ้นเสียงประโยคนี้ครับ
ทางฝั่งรปภก็ท้าให้สามีเธอ ลงมาจากรถจากนั้นก็อย่างที่เห็นภายในคลิปนะครับ ค่ะ
ตอนนี้สามีได้รับบาดเจ็บครับมีรอยบวมช้ำที่ศีรษะที่หลังแล้วก็ตามลำตัวนะฮะ
ฟันโยกด้วยนะครับหลังเกิดเหตุเนี่ยทางบริษัทรปภแจ้งว่าผู้ก่อเหตุหลบหนีไปแล้วครับ
ทางบริษัทก็เลยเอากระเช้ามาขอโทษนะครับแล้วก็จะให้เงินเยียวยา หนึ่งหมื่น บาท
แต่ว่าทางตัวเธอและสามีนั้นไม่ขอรับเพราะอยากให้ทางโครงการยกเลิกการจ้างรปภ.ของบริษัทนี้ไปเลยนะฮะ
เนื่องจากมองว่าบริษัทนั้นไม่สามารถคัดคนที่มีประสิทธิภาพมาดูแลลูกบ้านได้ครับ
บอกขอบัตรประชาชนจะออกไปรับหลานที่สารศาสตร์ ซึ่งจะผ่านป้อมป้อมนี้เขาให้เขาเปิดไม้กั้น ป้าบอกว่า ทีการ์ดป้ามันใช้ไม่ได้ป้าจะกำลังจะเอาทีการ์ดเข้าไปในบริษัท
เขาก็บอกขอบัตรประชาชนลุงก็ให้บัตรประชาชนไป

แล้วลุงก็ได้พูดไปคำนึงเขาก็เลยโกรธ
อะไรกันนักหนาเนี่ยบัตรประชาชนเขาให้ไปแล้ว
ก็เลยทักว่ามึงลงมาลุงก็เปิดประตูช้าเนอะ
มันก็เลยวนมาเลยเข้ามาเลยแล้วก็ซ้อมลุงในรถ
ผลักลุงลงไปแล้วก็เอาเข่าค้ำท้องลุง

เพราะลุงสู้ไม่ได้ดิ้นไม่ได้ในรถใช่ไหมคะ
นอนหงายอย่างนี้ลูกป้าก็เลยรีบลงไปช่วยก็ดึงเขาก็ยังไม่ออก

หลังจากนั้นคุณป้าคือพยายามไปช่วยใช่ไหมครับมีรบพอก็วิ่งเข้าไปหลายคน
พยายามจะไปห้ามปรามนะมีเพื่อนรปภก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติม
บอกว่าที่จริงแล้วคนที่ก่อเหตุก็ไม่ใช่คนก้าวร้าวนะครับ
ทำตามระเบียบของหมู่บ้านทุกอย่างแต่วันนั้นเนี่ยไม่รู้ทำไมถึง
โอ้โหอารมณ์แบบฉุนเฉียวขนาดนี้นะครับ
ตอนนี้ทางบริษัทครับได้ไล่ออกจากการเป็นรปภ.